อยากจะให้คดีของน้องชายมีความคืบหน้า

น้องชายถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้ไม้กอล์ฟ
ตีที่บริเวณศีรษะอาการสาหัสเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว

พอไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าไม่ได้เกียร์ว่าง
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสืบสวนสอบสวน

เขานอกจากเขาจะโพสต์ข้อความแล้วเขาโพสต์ภาพด้วยนะคะ
ระบุข้อความบอกแบบนี้ขอความช่วยเหลือ
กรณีน้องชายถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ใช้ไม้ตีกอล์ฟรุมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ต้องผ่าตัดสมองผ่านมานานหนึ่งเดือนกว่า
คดีไม่มีความคืบหน้าทั้งที่แจ้งความ
และตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยหนองยายรักจังหวัดชนบุรี
เมษายนคือช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่กาลสินนะคะ
อยู่ที่ตำบลห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็ก
ซึ่งเป็นบ้านชายวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นพูดจาได้
แต่ว่าแขนข้างซ้ายยังขยับไม่ได้เลยนะคะ
ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคนนี้ชื่อว่านายเทียรพงศ์งามบางค่ะ
เปิดเผยเหตุการณ์แบบนี้เล่าย้อนไป
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์คือช่วงสงกรานเนี่ยนะ
เขาบอกว่าสงครานนั่งดื่มสุรากับพี่แล้วก็น้องอีกหนึ่งคน
ประมาณสองทุ่มมีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์กับพวกเนี่ย
ผ่านมาแล้วก็ขับมากลับมาอีกนะผ่านไปละหนึ่งครั้ง
แล้วก็ย้อนกลับมาอีกแล้วกลับมาตะโกน
บอกว่าตนไปด่าเขา
ซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้ตะโกนด่าใครเลยนั่งดื่มเหล้าอยู่
จากนั้นชายคนดังกล่าวขี่รถออกไปแล้วกลับมาอีกครั้ง
ทีนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมาพร้อมพวก หกถึงเจ็ด คน
กรูเข้ามารุมทำร้ายร่างกายโดยมีคนในกลุ่มเนี่ยใช้ไม้กอล์ฟตีเข้าที่ศีรษะของเขาจนเขาหมดสติเลย
ตัวอีกทีเอ้านอนโรงพยาบาลแล้วแพทย์ผ่าตัดเนื่องจากกระโหลกแตก
พักฟื้นสักพักก็เดินทางกลับมารักษาตัวรักษาตัวต่อที่บ้าน
ตอนนี้ตกงานเพราะว่าสภาพร่างกายกลายเป็นคนไม่ปกติแล้วนะคะ

เขาอยู่ว่าเขามาถ้าผมโมโหว่า
เขาสิมาฆ่าผมจังซี่นะครับ แล้วมันเลยกันไอ้นั่นออกสุกไอ้นั่นออกมาเนี่ยเขาเลยตีผมเลยแบบเอาขวด
ตีผมก่อนที่แรกวันนี้มันเลยลุ่มเตะผม
บัดนี้เลยเอาไม้กอบนี่แหละครับตีผม ช่วงตี
เห็นเว้าหยังบ่ อันว่าใครไม่เกี่ยวหลบไปกูจะเอาไอ้นี่คนเดียวงานสิล่ะ
ถามพ่อกับแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนายเทียรพงศ์บอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ไปหาลูกที่ชนบุรีแล้วนะแจ้งความต่อตำรวจแล้ว
ตอนนั้นตำรวจบอกว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุมาพูดคุยด้วย
บอกว่าจะชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ผ่านไปเกือบเดือนแล้วไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
กระทั่งลูกชายคนโตมาโพสต์ข้อความขอความเป็นธรรมในเฟซบุ๊กนี่แหละ
เรื่องนี้ก็ต้องกลับไปถามตำรวจแหละนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับการสภ.ดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรี
เปิดเผยว่าตำรวจไปสอบสวนที่โรงพยาบาลในวันเกิดเหตุแล้ว
แต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีอาการสาหัสให้ปากคำไม่ได้
ผู้เสียหายหากผู้เสียหายอาการดีขึ้น
ให้แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะได้ไปสอบสวนเพิ่มเติม
แต่ทางผู้เสียหายกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยและนำตัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปรักษาต่อที่ต่างจังหวัด
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นัดหมายกับทางพ่อแล้ว
ว่าให้ผู้เสียหายเดินทางกลับมาที่สพดหัวล่อ
พุธที่ห้ามิถุนายนนี้เพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
และบอกว่าจะออกหมายจับนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ส่วนคนร้ายตำรวจทราบแล้วว่าเป็นใคร
แต่ที่ยังจับไม่ได้เพราะมันยังไม่มีหมายจับ
ยืนยันว่าไม่ได้ละเลยคดีนี้ไม่มีความล่าช้าแน่นอนนะคะ
แต่ว่าครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาร้อนใจอะ